เป็นศึกระหว่างลูกค้ากับพ่อค้าก๋วยเตี๋ยว

คือร้านนี้คนแน่นร้านค่ะ
หลังจากนั้นการทำอาหารอาจจะช้าหน่อย

มีลูกค้าหลายคนไม่พอใจแต่มีหนึ่งในนั้นค่ะ
เอ่ยปากต่อว่าพ่อค้า
แล้วก็ขอยกเลิกที่สั่งไปทั้งหมดจากนั้นเดินออกไปจากร้าน
พอเดินออกไปจากร้านเท่านั้นแหละนะคะ
พ่อค้าเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวที่ร้อนจากในหม้อ
สาดใส่ขาลูกค้าเลย
แต่ว่าวันนี้เราติดตามมาให้คุณผู้ชมเนี่ย
ได้ฟังเรื่องราวจากปากของพ่อค้าบ้าง

คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ

จับใจความได้ก็คือทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะคะ
ทั้งฝั่งลูกค้าแล้วก็พ่อค้าเนี่ยตะโกนด่าทอกันนะคะ
ลูกค้าไม่พอใจที่ถูกสาดน้ำซุปใส่ขา
ส่วนฝั่งเจ้าของร้านก็ต่อว่า

ถ้อยคำที่เสียหายนะคะ
ต่อมาคลิปนี้เขาถูกแชร์ต่อไป
มีลูกค้าอีกหนึ่งคนภายในร้านเขามาอธิบายในคอมเมนต์นะ
เขาบอกว่าวันนั้นมีลูกค้าแน่นร้านก็ต้องรอคิวกันนาน

ไปทำให้เจ้าของร้านหงุดหงิดต่อว่าแล้วก็ไล่ลูกค้า
เมื่อได้ยินแบบนั้นคนที่ถูกไล่เนี่ยนะคะ
ที่เกิดเป็นคลิปเขาไม่พอใจ
เขาก็เลยยกเลิกออเดอร์แล้วก็เดินออกไปจากร้าน
แต่ว่าน่าจะด้วยความโมโหของพี่เขาก็เลยพูดคือเดินออกไปด้วย
และขณะที่กำลังจะรับตาเนี่ยเขาพูดว่า
ถ้าทำงานบริการแล้วพูดจาบล็อกแบบนี้อย่าทำดีกว่า

เท่านั้นแหละค่ะน้ำซุปมาเลยค่ะ ครับ
ลอยเข้าสู่ขาของพี่เขาเลยนะคะ
หลังจากนั้นแหละค่ะก็เป็นคลิปนี้ก็คือมีปากเสียงกัน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงไปหาความจริงนะคะ
ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ย่านพระรามห้า
เป็นเจ้าของร้านแล้วก็คนอื่นที่ปรากฏอยู่ในคลิป
ก็คือคนที่ช่วยทำงานในร้านนี้นะคะ
ช่วงที่ไปถึงเขากำลังวุ่นเลยนะขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยนะคะ
พูดคุยกับลูกค้าค่ะหลายคนรู้ว่า
ถ้ามาทานก๋วยเตี๋ยวร้านลุงกี้ส่วนใหญ่จะต้องรอคิวประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที
เพราะคนมันเยอะแล้วคนทำก๋วยเตี๋ยวมีแค่สองคนเท่านั้น
ลุงกี้เจ้าของร้านยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอดทนจนถึงขีดสุดแล้ว
นี่เป็นฝั่งของลุงกี้นะเราได้ดูคลิปแล้วก็ดูคนที่เป็นลูกค้าพูดไปแล้วนะ
โดยสาเหตุต้องสาดน้ำก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกค้าก็เพราะว่าเขาตะโกนด่าทอด้วยคำหยาบคาย

พี่เป็นคนเสียงดังอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็มีน้องโต๊ะหนึ่งตรงนั้นโต๊ะนาฬิกา แฟนเขาก็เดินมาอีกอีกคู่หนึ่ง
ไม่กินก็มีน้ำขวด

ว่ามาตลอดทางมันพูดจนคนในร้านเงียบอะ
ฟังมันพูดมันด่าอะไรอะ

มันเดินยังมาถึงตรงเนี้ย ของอะไรอย่างงี้โวยวาย
ลูกค้าเสียงไปประมาณอย่างนี้พี่ก็เฉยก็ไม่ได้อะไรก็โวยวายถ่ายคลิปหมุน
คือจริงถ้าเป็นลูกค้าที่เขาไม่ได้ไปทานร้านคุณประจำ

ก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้นกับคำพูดของของพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
อาจจะไม่เข้าใจลีลาบุคลิกเฉพาะตัว พูดจาคุ้นห้วย
ใช้ใช้คำพูดที่แบบไม่ได้ทำตามใจนะทำตามบินอะไรอย่างนี้
มันก็ดูเหมือนแบบไปยียวนนิดนึง
แล้วคนอารมณ์หิวรอนานด้วยอย่างนี้

อาจจะปรับให้พูดดูซอฟต์ลงดีไหมอะไรแบบนี้นะฮะ
เราก็ฟังกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
เรื่องนี้ลุงกี้ก็ยอมรับว่าผิดจริงแหละที่เอาน้ำก๋วยเตี๋ยวไปสาดลูกค้านะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามไปพบพนักงานสอบสวนสพบังศรีเมือง
ที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้แล้วลุงกี้เขาก็ยอมรับผิดนะ
ถูกปรับไป หนึ่งพัน บาทฐานทะเลาะวิวาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนี้ลงบันทึกประจำวันไว้ว่าระหว่างลูกค้ากับนุงกี้เนี่ย
จะไม่ติดใจเอาความอะไรต่อกันหลังจากนี้ไป
แต่จริงคือถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของร้านขายของ

พูดจากับลูกค้าให้แบบดีหน่อยอะไรอย่างนี้

ลุงกี้ก๋วยเตี๋ยวบางกราก